แต่มีบางคนที่หลายโผล่ก็จะตรงกัน
แต่บางคนก็สลับไปสลับมายังไม่แน่นอน

ว่าพักร่วมเนี่ยแต่ละพักได้กี่เก้าอี้กันบ้าง

เวลาไปถามเขาเขาก็ไม่ค่อยบอกกันด้วยนะ
อย่างวันนี้นะครับหนึ่งในพักร่วมรัฐบาลนะครับ
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาตินี่นะฮะตอนที่มาที่พักเพื่อไทย
นะฮะนักข่าวก็ต้องถามแล้วครับว่าโอ้โหเป็นไงตกลงโควต้ารัฐมนตรีเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้าง
รวมไทยสร้างชาติได้สองว่าการนะฮะ
สองว่าการกับสองช่วยนะฮะนี่ฮะ
ทางคุณพิรพันธ์บอกว่าต้องให้เกียรติภักดิ์เพื่อไทยในการดำเนินการ

โดยเชื่อมั่นในการตัดสินใจของพักเพื่อไทย

ขณะที่พักรวมไทยสร้างชาติ
ไม่ได้มองเรื่องสัดส่วนโคต้ารัฐมนตรีเป็นประเด็นหลัก
สิ่งสำคัญคือต้องการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าการโหวตนายกเมื่อวานนี้
มีสอสอประชาธิปัตย์สิบหกคน
จาก ยี่สิบห้า คนเนี่ยสวนมติพรรคที่ให้งดออกเสียงโหวตเห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
ถ้าเกิดว่าเขาถูกขับออกจากพักประชาธิปัตย์ แล้วขอมาอยู่รวมไทยสร้างชาติด้วยเนี่ย
คุณพีรพันธ์จะว่าอย่างไร เพราะคุณพีรพันธ์เคยอยู่ประชาธิปัตย์ อืม ค่ะ
คุณพิรพันธ์บอกว่าณขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อมา
เราก็มั่นใจว่าเขาก็ต้อง ให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วแล้วก็โดยประเพณีปฏิบัติการทำงานการเมืองพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้พรรคใหม่เขารู้อยู่แล้วว่าในทางปฏิบัติ

จริงในส่วนของพักประชาธิปัตย์ต้องคุยกันยาวนะ
ไว้ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงที่สองเนาะ

ยาวเลยพักชาติไทยพัฒนาค่ะ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพักกระทรวงเดิม
ก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ได้โคต้าหนึ่งกระทรวงเหมือนเดิมหนึ่งรัฐมนตรีใช่ไหมคะ

หรือจะถูกโยกไปกระทรวงไหนนักข่าวก็ไปถามนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยคุณวราวุฒิก็แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาก่อนนะคะ

หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเข้ามาทำงานแก้ไขปัญหาในหลายมิติของประเทศ

การแก้ไขปัญหาต่างก็จะถูกแก้ไขได้เร็วยิ่งขึ้นเท่านั้น
ทีนี้เก้าอี้รัฐมนตรีค่ะ

คุณวราวุฒิไม่ตอบคำถามนี้นะคะ
บอกแต่ว่าโอ้โหแค่วันนี้วันเดียว
ชื่อผมไปโผล่หลายกระทรวงมาก

ก็จะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ได้หนึ่งคนนะครับตามที่คุยกัน
ส่วนตามที่ได้ให้ข่าวไปเมื่อเช้านะครับก็ยังจุดยืนเดิมก็คือให้เกียรติทางพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นคนดำเนินการนะครับ แต่อย่างที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่จะอยู่ที่ไหนก็แล้ว
แต่นะครับจะทั้งสรรพกำลังแล้วก็สรรพสมองทั้งหลาย

ขณะที่ชาติพัฒนากล้านะครับ

ประธานพักชาติพัฒนากล้า

คือถ้าตามการแถลงของทางพักเพื่อไทยในวันนั้นเนี่ย
พักสามร้อยสิบสี่เสียงเรื่องโคต้ารัฐมนตรีเนี่ย

คุณสุวัสดิ์นะครับบอกว่าดีใจกับพักเพื่อไทยนะครับ
ในการได้เป็นนายกเป็นแก่นำรัฐบาล
เพราะเป็นโครงสร้างของพักรัฐบาลที่ดี

ล้วนมีพื้นฐานความเข้าใจในเศรษฐกิจอย่างดี
ซึ่งเรื่องเศรษฐกิจและวิกฤติการเมืองเป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ไข
รัฐบาลสามร้อยสิบสี่เสียงคุณสุวัสดิ์มองว่าเป็นสถิตภาพที่ดี
แม้จะมีหลายพัก แล้วก็ในอดีตเคยมีความเห็นที่แตกต่างกัน
แต่วันนี้เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ย
เชื่อว่าความขัดแย้งในอดีตต่างเนี่ย
อุณหภูมิความขัดแย้งทางการเมืองมันจะลดลง
ส่วนพักชาติพัฒนากล้าขอยืนยันว่าไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น

ผมก็คิดว่าเป็น เป็นเป็นโครงสร้างรัฐบาลที่ที่ดีนะครับ
เพราะว่าวันนี้เรามี ในเรื่องเศรษฐกิจกับวิกฤตการเมืองที่ต้องแก้ไข
แล้วก็ได้นายกรัฐมนตรีที่ มีพื้นฐานมีความเข้าใจ ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ
แล้วก็ได้พรรคแกนนำที่มีความเข้มแข็งในเชิงนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ
ก็ต้องขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ได้ให้โอกาสพรรคร่วมรัฐบาล
ในการช่วยกันนำเสนอนโยบายเศรษฐกิจนะครับ
ก็ตกลงกันไว้ว่า จะได้มีการพูดคุยกันนะครับในคณะทำงาน ถึงแนวนโยบาย
แต่ก็พูดกันชัดเจนว่าจะจะเร่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับ อืม ก็ดูราบรื่นดีนะ คือ คือแต่ละพรรคไม่มีปัญหาเลยนะ อืม ค่ะนั่นน่ะสิคะพรรคร่วมเนี่ยตอบคำถามแบบดูราบรื่นมาก